คุณผู้ชมมือก็ไกวดาบก็แกว่ง ดิฉันพูดแบบนี้ไม่ได้หมายถึงนักรบสมัยไหน ฮะ
แต่เนี่ยมันเป็นภาพซ้ำเป็นภาพที่มันย้ำเกิดขึ้นทุกวันจริงค่ะ
พูดถึงนักเรียนช่างกลเด็กเทคนิคเนี่ยนะคะ
คราวนี้มาสู้กันกลางถนนเลยมือก็ไกวดาบก็แกว่งจริง
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสองคนค่ะ
ในรถนี้เขาหยิบมือถือมาถ่าย
แล้วได้ยินเสียงเด็กไหมพี่เขามาแย่งแฟนคนนี้แน่เลย
นี่คือเด็กก็เห็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะโอ้เป็นการสู้รบเหรอดิฉันใช้คำนี้ได้ไหม
มือถือดาบแบบนั้นแล้วก็วิ่งไล่กวดไล่ฟัดกันอยู่เนี่ยค่ะ
เป็นกลุ่มของเด็กช่างเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามกันมาตรงถนนโรจนะ
ที่อำเภออุทัยของอายุทยาตอนแรกน่ะดูเผินนะคุณผู้ชม
ก็คิดว่ากลุ่มเดียวกันแต่พอมาถึงทางเข้าห้างตรงโลตัสโรจนะน่ะ
หนึ่งในนั้นกระชากมอเตอร์ไซคู่กรณีล้มคว่ำแบบที่เห็นน่ะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะเอามีดไล่กวดไล่ฟัดเลย
นี่เกิดขึ้นเมื่อวานน่ะนะคะจากการตรวจสอบเนี่ย
มีนักศึกษาชายสองคนโดนดาบฟันจนได้รับบาดเจ็บ
คนแรกอายุสิบเจ็ดค่ะโดนฟันเข้าที่มือ
มือทั้งสองข้างเลยนะแล้วเขาพยายามอะ
จะขี่รถพาตัวเองที่แบบมือโดนฟันเนี่ย
รักษาที่โรงพยาบาลราชธานีโรจนะหมอก็ทำแผลให้เบื้องต้นค่ะ
หลังจากนั้นก็ประสานกู้ภัยเคลื่อนย้าย
เอาตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลวังน้อย
อันนี้ตอนที่ไปโรงพยาบาลอยู่นะคะส่วนอีกคนนึงเนี่ย
เมื่อกี้อายุสิบเจ็ดนะ อีกคนนึงอายุสิบห้าครับ
กลุ่มนี้ตามไปทำร้ายที่หน้าตลาดยิ่งรวยที่วังน้อย
แผลเนี่ยคือโดนฟันที่แขนโดนฟันที่หลัง
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันค่ะแบบเลือดอาบบาดเจ็บนั่นแหละ
ไปที่โรงพยาบาลเองทั้งสองคนเจ็บอะคุณ
ต้องไปหาหมอเองนะฮะ ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดว่ารออยู่ตรงนั้นรออยู่ริมถนนให้กู้ภัยมา
ไม่รู้ว่าฝั่งคู่อริเนี่ยจะฟันจนคอขาดจนตายหรือเปล่าไง

นักศึกษาเด็กช่างต่างสถาบันยกพวกตีกันประจำเลย
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องสอบปากคำคนเจ็บสอบปากคำพยาน
แล้วก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามตัวมาดำเนินคดี
ต้องไปหาปมด้วยว่ามาจากอะไรเพราะเมื่อกี้เห็นเด็กผู้หญิงอะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องชู้สาวอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

คนในรถก็มีเด็กด้วยนะเห็นความรุนแรงแบบนี้นะฮะ